ไม่มีอยู่ในกระดาษไม่มีอยู่ในอะไรที่พี่ต้องพูดเลย สรุปยังโสดอยู่ป่ะเลิก

ถึงกรณีของสาวรถเมย์เนี่ยนะครับ

มีอะไรเลยอะพี่หนุ่ม กระดาษอะไรเธอ
เธอจะแอปเธอจะแอปทำไมอะ เออ นักข่าวถามต่อว่าเลิกกันด้วยสาเหตุใด

ประมาณเดือนกว่า เธอโสดมาเดือนนึงแล้วเหรอ
สรุปถามกันตรงเลยเลิกกันหรือยัง
แยกย้าย แยกย้ายแล้ว แยกย้ายค่ะ คน
เศร้าไหมเหรอคือมันก็เป็น ธรรมดาของ ทุกคนร้องไห้ไหม
มันก็ร้องไห้แหละเป็นธรรมดาของทุกคนไหมอะไรอย่างนี้ไงนึกออกไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะสิ่งหนึ่งซึ่งผมกับคุณพระดำนั่งอยู่คุณรถเมย์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย

พี่มดไงพี่มดโดนอีกแล้วพี่มดพูดไงอะไรอย่างนี้
ไม่คือจริงมันมีมันก็คงมีช่วงเวลาทุกคนแหละพี่มดดำ
กว่าแล้ว อ๋อเธอถึงออกกำลังกายเป็นผีบ้าเลยอะเนาะ
มีคนนักข่าวถามว่าตัดผมสั้นเนี่ยเพราะว่า จริงหรือเปล่าไม่เกี่ยว
เกี่ยวฉันว่าเกี่ยว ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้พูดจริง ๆ สาบานเลย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวมากๆ
คือจริงก่อนหน้านี้รถเมย์รับเจ็ดวันจองเวรมาเล่น
ทีนี้มันมีการตกลงกันมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วเพราะหนูถ่ายมาหลายเดือนแล้วพี่
ตั้งแต่กลางปีแล้วก่อนที่ลายหงจะจบอีก
คือเล่นเรื่องนี้เราไม่อยากเล่นไหมเราไม่อยากเล่นตัดผมสั้นได้ไหม
หนูก็แบบว่าเออหนูอยากเปลี่ยนลุคเวลาที่หนูเล่นละครเรื่องไหนใหม่
หนูรู้สึกว่าพอเวลาที่ได้เปลี่ยนลุคอะไรใหม่มันก็สนุกกับตัวละครที่เราได้เล่นไง
เขาตกลงกันไว้แต่บอกว่าติดลายหงนะถ้าลายหงปิดกล้องเมื่อไหร่หนูจะตัด
ก็ลายหงถ่ายไปออนไปจนปิดกล้องพอปิดกล้องปุ๊บเรื่องนั้นจริงถ่ายไปก่อนแล้ว
ก็รวบผมแต่ในเรื่องเนี่ยคาแรคเตอร์หนูต้องเปลี่ยนพร้อมกับพี่โทนี่
ซึ่งพี่โทนี่ก็ตัดผมติดลายหงเหมือนกันทั้งคู่ไงก็พอจบปุ๊บหนูก็ตัดแค่นั้นเอง
ตามข่าวบอกคุณเองเนี่ยทำงานเยอะ เลยไม่มี ตามข่าวจาก
เดี๋ยวก่อนนะเธอเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี้ตามข่าวจากไหน
เขาเห็นข่าวมาก่อนแล้ว ข่าวมาก่อนแล้ว

อ๋อเหรอ เขาเก่งเนอะทำไมเรื่องเรื่องครอบครัวตัวเองเธอไม่รู้เออ
ชีวิตคุณวันคุณเอาแต่แบบสอยผู้ชายอยู่ตลอด
เธอปล่อยให้เมียเธอไปเต้นซุมบ้า ส่วนผัวเป็นอีบ้าอยู่นี่ไง
ขออนุญาตครับเพื่อนดูอยู่ไลน์ถาม ถาม ค่ะเพื่อนถามว่า

แต่ทีนี้ข่าวก็ถามบอกว่าคุณไม่มีเวลาให้จริงหรือเปล่า
คือจริงทุกคนก็มีงานต้องทำ

คือต่างคนต่างทำงานอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ซึมเศร้าไหมซึมเศร้าไหมคุณ เออพอเริ่ม หมายถึงหนูเหรอ

ก็มีอาการซึมเศร้าเหมือนคนไม่สบาย

มันก็มีบ้างบางช่วงแต่ว่าหนูก็ทำงานไง

คือเวลาหนูทำงานหนูก็จะแฮปปี้มีความสุข
เชื่อมาทุกครั้งที่มดดำเวลาเขาเขาอำเรื่องเรื่องแฟนกับรถเมย์
พี่จะสังเกตเห็นแววตาแบบอะไรสักอย่างแต่พี่ไม่รู้

พอวันนี้นะก็พูดใหญ่อย่างนี้

ทำไมเธอทำสังคมดัจจริตชีวิตต้องป๊อป
เธอเป็นที่มาของสังคมดัจจริตจริง

รายการตอบโจทย์ชีวิตดัจจริตเนี่ย
เจอคนอย่างเธอเข้าไปเนี่ยกินยาพาราก็เอาไม่อยู่ ยังไงอะไรอีก เอายังไงต่อ แค่นั้นแหละก็แค่นั้นก็ใช้ชีวิตกันต่อไปค่ะ

ยังไงกันทั้งคู่มากกว่าใช่คือเราเราจะยังไงกันต่อดีอะไรแบบนี้มากกว่าคือโตแล้วค่ะความรู้สึกมันก็จะบอกได้
มานานแล้วยังฮะ สี่ปี ใช่ สี่ปีกว่า แต่แต่นางไม่ค่อยมีแฟนไง นาง
ชอบมีแฟนทีเรายาว อ้าวก็ก็แง่ไหมอะคือคนเราก็อยากจะ เวลารู้จักใครก็อยากรู้จัก ปีแล้วมาคนนี้สี่ปีนะ

แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใจหรือโอกาสให้ใครใช่ไหม ก็ไม่รู้อีกอะค่ะก็ยัง
ถามได้สองคำถามคือ ถามรถเมย์ ถามใครคะ แองจี้เนี่ยตัวรู้เลย รู้แต่แรกด้วย นางรู้มานานแล้วเหรอ ก็วันที่พี่มดแซวพี่เมย์แหละพี่เมย์พี่เมย์ร้องไห้ตรงนี้เลยหนูไม่อยากพูด เขาร้องไห้คุณไป
ว้ายจริงเหรอทุก ทุกคนก็ ส่งซิกใส่พี่ว่า อย่าพูด
คุณน่ะไปพูดจนเขาร้องไห้ โอ๊ย แองจี้มันหลอดหลอด
ก็หนูก็ ส่ง ซิกให้พี่ มดแล้ว คุณน่ะชอบเป็นอย่างเงี้ยคุณน่ะชอบตอกย้ำความรู้สึกคนอื่น

เวลาคนที่แบบรู้สึกแบบมีอะไรที่มันเจ็บใจ

ตอกย้ำเขาอยู่นั่นพี่ตอกย้ำทำไม
หลายคนเนี่ยเขาร้องห่มร้องไห้เพราะคุณ

ใจพี่เมย์เยอะเลย สตรองอยู่แล้ว รถเมย์ strong อยู่แล้วเขาบอกมาเห็นไหมล่ะ
ทำงานไปค่ะมีความสุขกับการทำงานไป

รถเมย์ เพื่อตัวเองอยู่แล้ว เออหนูทำเพื่อจริงๆหนูออกกำลังกายมานานแล้ว

คือรถเมย์จะไม่รู้สึกอะไรถ้ามดดำไม่พูด

โอเคตอนนั้นฉันพูดไม่รู้ย่อมไม่ผิด
แต่อีพวกที่รู้มาก่อนแล้วสารแนตอกย้ำ
เราก็ดูกันเองว่าชีวิตสังคมดัจจริต